สุนัขอาจจะต้องแหงนหน้ามอง

อาจจะเห่าวงแหวนดำอันนี้

นี่คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าเป็นฝูงค้างคาวไงดอม

แล้วบางคนก็บอกว่าเนี่ยเป็นแบบแมลงตัวเล็กเป็นแบบล้านล้านล้านตัวเนี่ย

ไม่ได้บอกขนาดนั้นนะ เออ ยากแล้วเนี่ย

ซึ่งคนคนนั้นก็คือชาวเน็ตคุณผู้ชมฮะ

เชื่อว่าเป็นวงแหวนแห่งลางร้ายครับ
ใครเห็นจะต้องพบจุดจบของชีวิต

หรือว่าเห็นแล้วก็อาจจะประสบโชคร้าย

พิกัดค่ะอยู่ลอยเหนือ

แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์คือ

คุณไม้บอกว่าเดี๋ยวต้องมีอาจารย์ออสแน่
เอาจริงนะเรื่องนี้คือเอ่อครับ

ควันจากท่อไอเสียปล่อยขึ้นไป
มันก็ลอยขึ้นไปคุณผู้ชมเช่นควันจากรถไถ

เผาขยะคล้ายกับเวลา

กลมคุณผู้ชมที่เขาบอกว่าทำโดนัทอะ
แต่นี่มันจะเป็นควันจากปล่องที่มีขนาดใหญ่กว่า

ควันก็จะแปรรูปเป็นวงแหวน

อันนี้น่าจะมาจากหลายเหตุการณ์นะ มันก็ขึ้นไปเป็น ใช่
ลมแบบนั้นคุณผู้ ชม คือตอนแรกพอขึ้นไปมันก็จะเล็กไงแล้วพอยิ่งขึ้นไปสูงมันก็จะยิ่งขยายใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปเรื่อยๆเพราะ ฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ควันเครื่องบิน ยู เอฟ โอ อะไรนะ คะคุณผู้ชม เออ อื อืม ใช่ เออ โอ้ บางคนบอกเป็นฝูงค้างคาวใช่ไหม